ในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ข่าวร้อนในโลกออนไลน์กันเลยนะคะ
สำหรับกรณีที่มีหญิงสาวไทยรายหนึ่ง
อ้างว่าได้ตั้งคันกับซุปตานุ่มชาวไต้หวันอย่างวิก
ใช่แล้วค่ะซึ่งเธอนะคะก็ได้มีการแชร์ภาพ
งานนี้ค่ะร้อนไปถึงบรรดานักสืบบนโลกไซเบอร์นะคะ
ที่ต้องออกมาสืบค้นความจริงว่านี่เป็นแค่เรื่องมโน
หรือว่าเรื่องจริงกันแน่
กลายเป็นประเด็นร้อนแรงสนั่นโลกออนไลน์ทันทีค่ะ
เมื่อหญิงสาวรายหนึ่งแฉหมดเปลือก
อ้างว่าเคยคบหากับซุปตาสุดฮอตชาวไต้หวันโจอี้มิน
หรือที่คนไทยคุ้นเคยในชื่อใจใจหรือวิก
และมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งถึงขั้นตั้งคัน
แต่เธอไม่ได้รับการเหลวแลจากฝ่ายชาย
แถมยังประกาศแต่งงานกับนางแบบนักแสดงรินยู
ไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ทำให้เธอเครียดหนักและตัดสินใจทำแท้ง
ก่อนจะออกมาแฉเรื่องราวที่เกิดขึ้น

ที่อ้างว่าใช้พูดคุยกับดารานุ่มคนดังกล่าวด้วย
ซึ่งการเปิดเผยเรื่องลับของสาวไทยรายนี้

และถูกพูดถึงอย่างมากในกระทู้ดัง
จนมีชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก
อีกทั้งยังตั้งข้อสังเกตและตามขุดคุย
ถึงความไม่ชอบมาพากลหลายประการ

คบหากับวิกเอฟโฟนานถึง ห้า ปีนั้น
หญิงสาวคนดังกล่าวเองก็มีแฟนเป็นชายหนุ่มคนไทยอยู่ก่อนแล้ว
หรือแม้กระทั่งภาพข้อความสนทนา
ก็ไม่มีข้อความแสดงถึงความสนิทสนมใด

นักร้องนักแสดงชื่อดังมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเธอจริง ทั้งนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ติดต่อไปยังหญิงสาวคนดังกล่าว เพื่อสอบถามถึงเรื่องนี้ แต่เธอไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ และพร้อมจะเปิดเผยรายละเอียดอีกครั้งในวัน